กลับมาในช่วงนี้นะครับอัปเดตผลงานของนักกีฬาไทยในการขันแบตมินตันชิงชำโลกที่ประเทศจีนกันหน่อย
ครับก็เดินทางนะครับเข้าสู่รอบสองอีกหนึ่งวันในรอบสามสิบสองคนครับ
มือวางสิบเอ็ดของโลกแล้วก็ของรายการได้บายในรอบแรก
กับทางโซโรยาเดวิลอีเจเบอร์เกนมือหกสิบห้าของโลกจากเนเทอร์แลนด์
น้องแน็ตใช้เวลาไป สามสิบเอ็ด นาทีนะครับชนะไป สอง เกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ทั้ง สอง เกม
ต่อไปจะเจอกับทางอากาเดะยามากูจิมือสองของรายการจากญี่ปุ่น

มีโอกาสเล่นจนตะคิวขึ้นนะบอกเลย
ก็ขนาดรัชนกอินทนนท์ว่าว่าแข็งแล้วเนี่ยเขายังสู้ทุกลูกเลยครับ
เอาละส่วน ชายคู่นะครับตินอิสริยเนตรที่จับคู่กับกิติศักดิ์นามเดชนะครับ
แพ้ให้กับทาเคชิคามูระกับเคอิโงโซโนดะมือห้าจากญี่ปุ่นไปหนึ่งต่อสองเกมนะครับ
ตกรอบสองไปอย่างน่าเสียดายครับ
ส่วนผลงานของนักแบตไทยคนอื่นนะครับดูหญิงคู่ครับจงกลพันธ์กิติธารากุล
ที่จับคู่กับระวินดาประจงใจมือเจ็ดของรายการนะครับ
เอาชนะลินดาเอฟเลอร์กับเอวาเจนเซนจากเยอรมนีไป สองต่อศูนย์ เกมครับ
เข้ารอบสามเช่นเดียวกันกับชายานิดฉลาดแชล่มที่จับคู่กับพไทยมาศเหมือนวงนะครับ
คู่มืออันดับที่ สิบหก ครับที่เอาชนะหลินเซี่ยวหมินกับทางด้านอูฟังเฉียงจากไต้หวันไป สองต่อศูนย์ เกมครับ
ส่วนชายเดี่ยวนะครับโคสิตเพชรประดับครับแพ้ให้กับเฉินหลงอดีตมือหนึ่งของโลกจากจีนไปศูนย์ต่อสองเกมแหม
ไปเจอของแข็งในรอบต้นเลยนะครับก็ตกรอบสามสิบสองคนสุดท้ายไปครับ
เดี๋ยวลุ้นเชียร์รัชนกกันต่อนะครับที่เจ็บแต่ว่ายังสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับก็ได้พักก็เดี๋ยวก็กลับมาแข่ง